คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย

บริเวณถนนราชพฤกษ์นะคะย่านภาษีเจริญ

กระสุนเนี่ยโอ้โหปลอกกระสุนปืนเก็บได้เป็นสิบสิบนัดเลย

เพราะว่าพี่สาวคนเจ็บเนี่ยไปบอกว่าเสียโป้นี่แหละที่เป็นคนลั่นไก่
ยิงน้องเธอจนได้รับบาดเจ็บแต่เธอต้องมาร้องเรียนเพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะตอนนี้น้องเธอที่ถูกยิงเจ็บกลายเป็นว่าถูกออกหมายจับไปซะอย่างนั้น
ตีสามที่ผ่านมานะคะตำรวจสนภาษีเจริญพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุยิงกันที่หน้าร้านนวดแผนไทย
คนอีกคนโดนที่ก้นอีกคนโดนที่คอไหนบอกต่อยตัวตัวไงเรื่องนี้ตำรวจต้องเป็นกลางนะเนี่ยบอกว่าให้ไปที่สรีก็คือร้านนวดเนี่ยนะคะมีกล้องนะคะ
กล้องคงไม่พังล่าสุดตำรวจจะออกหมายจับพวกของน้องเธอ
ทั้งที่น้องเธอเนี่ยโดนยิงจะร้องเรียนที่ไหนได้บ้าง
นี่แหละค่ะแท็กไปถึงเสียโป้แบบชัดเจนเลย
โป้ชื่อจริงก็คือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์นะคะ
แล้วเธอไม่ได้มีแค่แท็กเฟซบุ๊คเธอลงภาพนี้ด้วย
กล้องมีนะคะเห็นเห็นกันอยู่เห็นภาพที่เราวงแดงไหมคะ
ขอซูมเข้าไปอีกนิดนึง คนเสื้อสีขาวที่อยู่ไกลๆเขาบอกว่าลักษณะเนี่ย ดูแล้วเหมือนนายอภิรักษ์ชัดอานนท์ ใช่ไหม
หรือว่าเสียโป้อานนท์จริงเหมือนดูลักษณะเหมือน
แต่ยังไม่ยืนยันนะคะว่าใช่ไม่ใช่อาจจะเป็นเสียโป้ก็ได้
แต่ก็ยังไม่ยืนยันอยู่ดีว่าเขาเป็นคนยิงหรือเปล่า
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบรายละเอียดหลักฐานให้แน่ชัด
เมื่อเช้าค่ะที่ร้านนวดแผนไทยสรีซาวน่าแอนด์สปาที่เกิดเหตุนี่แหละ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับทีม
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
ใช้เวลาในการตรวจสอบเก็บหลักฐานต่างในครึ่งชั่วโมง
ไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบสี่ปลอกคุณ

กระสุนที่ยังไม่ยิงเป็นลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัดอะ
กอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นไปนวดไม่ใช่เหรอคะ

นายโกศลเกรียงธนาศักดิ์เจ้าของร้านนะคะ
ก็รับว่ามันมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นจริง
หลังร้านปิดให้บริการไปแล้ว
ส่วนรายละเอียดเขาบอกผมไม่รู้ว่าเสียโป้เกี่ยวข้องตามที่เป็นข่าวหรือเปล่า
แต่เสียโป้มาใช้บริการที่ร้านเป็นประจำเพราะมันใกล้บ้านพัก
ส่วนกล้องวงจรปิดหลังจากช่วงโควิด
ยังไม่ได้ตรวจซ่อมแซมเลยก็เลยไม่ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้
ตำรวจบอกไม่เป็นไรขอเซิร์ฟเวอร์มาเดี๋ยวส่งให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบดูก็แล้วกัน

เดี๋ยวดูเองไม่เป็นไรคุณซ่อมไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมผมดูให้ อ่า
ทะเลาะกันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นย่านจรรย์สนิทวงศ์
แล้วก็เหมือนนัดกันมาเจอในที่เกิดเหตุนี่แหละนัดมาเคลียร์กัน

พกอาวุธบ้างใครยิงใครเรื่องนี้ตำรวจบอกขอตรวจสอบอีกทีนะ
เพราะพยาหลักฐานมันยังไม่ครบมันเลยยังไม่สามารถชี้ชัดได้
แต่ที่แน่เจอหลักฐานว่าเสียโป้และน้องชายอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ก็สั่งการให้ตำรวจตรวจกล้องวงจรปิด
รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเอาไปตรวจสอบดู
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสองรายชื่อว่านายนัทพงศ์คล่องบัญชี
คนนี้โดนยิงที่ก้นนะคะแล้วก็นายจำเรียงตะโบะถูกยิงคอทะลุปาก
ตำรวจยังสอบปากคำไม่ได้เพราะว่าต้องรักษาตัวก่อน
แต่เดี๋ยวจะเชิญเสียโป้กับน้องชายมาสอบปากคำค่ะ
แล้วก็จะเชิญพี่สาวเจ้าของโพสต์ต้นเรื่องใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
มาสอบปากคำด้วยก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ใครผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีถึงแม้จะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ก็ตาม
รองผบตรบอกไว้แบบนั้น มีรายงานด้วยว่ากองบังคับการตำรวจนครบาล
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบตำรวจสนภาษีเจริญชุดที่ลงพื้นที่เกิดเหตุเมื่อคืนด้วย
เพราะไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ทำให้มีผลกระทบต่อสำนวนคดีอ่านี่ไงมันเริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ย
อ่า ต้องรอดูรอดู